กันที่น้องเจ้านายกันบ้างดีกว่านะคะ
ลูกของพ่อเจกับแม่ปิ่นเนาะ
ถือว่าเป็นการออกมาเปิดใจครั้งแรกของลูกชายคนโตเลยนะ
หลังจากที่มันมีเรื่องราวข่าวคราวว่าคุณพ่อคุณแม่ของเขาเนี่ย

ซึ่งน้องเจ้านายบอกว่าสถานการณ์ในครอบครัวตอนนี้
ทุกอย่างยังโอเคทุกอย่างดีมากนะคะคุณผู้ชมค่ะ
หลังจากที่มีข่าวเรื่องคุณเจกับคุณปิ่นอย่าร้างกัน

แม้ว่าฐานะของสามีภรรยาเนี่ยมันจะจบลง
แต่ในฐานะพ่อและแม่เนี่ยมันยังคงอยู่
คือยังช่วยดูแลลูกอยู่เหมือนเดิมนะคะ
ล่าสุดเนี่ยน้องเจ้านายลูกชายคนโตของพ่อเจกับแม่ปิ่นเนี่ย
เขาเปิดใจว่าให้เรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ดีกว่า
ตัวน้องเองเคารพในการตัดสินใจของคุณพ่อคุณแม่
สภาพจิตใจของทุกคนในบ้านตอนนี้โอเคขึ้นแล้ว
เข้าใจกันดีจริงเนี่ยพูดคุยกันแบบปกตินะ
โมเมนต์ความเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกอะเนาะ
ต่อไปอยากให้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องภายในครอบครัวดีกว่าครับ

มันไม่ใช่คอนเทนต์ที่ผมจะมีอะไรพูดต่อ
หรือมีอะไรเสริมแล้วค่อนข้างจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่
ที่ผมไม่เข้าใจเขาอยู่กันมานานมากแล้วแล้วก็
ส่วนตัวผมตอนนี้กับน้องก็คือจะเป็น
ก็คือทำหน้าที่ลูกที่ดีทุกอย่างเหมือนเดิม

แค่เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องมุมเป็นแฟนของเขา
ซึ่งซึ่ง เด็กก็ก็พูดพูดอะไรไม่ได้ใช่

ตอบเรื่องความรักของตัวเองด้วย

การไปน้องเนเน่โอ้โหแฟนเขาสวยมากน่ารักสุดนะคะเขาบอกว่าเป็นความรักที่ลงตัวนะ
ถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลกันแต่ว่าระยะทางนี้ไม่ได้เป็นอุปสรรคเลย
รักครั้งนี้อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่และถ้ามีโอกาสก็อยากจะพามาออกงานเจอพี่สื่อมวลชนด้วยค่ะ

มันก็ไม่ได้คุยกันก็เราอยากจะรู้ว่าทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันมันก็คุยกันยากนิดนึงใช่แต่ทุกอย่างโอเคครับ น่ารักเนาะ ตอบแบบแมนๆนะเขากำลังมีความรักเขาบอกเขาคบกันอยู่ดีจังเลยอะอิจฉาน้องเนเน่มะ อิจฉา มาก ค่ะ แต่สมัย นี้มีความรักไม่ใช่ แปลกไม่เห็นต้องปิดเลยเปิดแบบนี้แหละดีแล้ว เอฟ ซี จะได้ดูความรักเติบโตไปพร้อม ค่ะ